ส่วนเรื่องราวของข่าวกีฬานะครับในรอบปีที่ผ่านมา
เราสรุปกันก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

กับสิ่งที่เรามองกันมาหลายต่อหลายปีว่ามีขึ้นหรือไม่
กับเรื่องของการล็อกผลการแข่งขันการล้มบอล
วันนี้นะครับมีการนำเสนอเรื่องราวนั้น
เกิดขึ้นจริงแล้วในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา

เมื่อมีการพนันเข้ามาบุคคลเหล่านี้ก็เลย

นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

กับการปราบปรามขบวนการล็อกผลฟุตบอล
มะเร็งร้ายของวงการฟุตบอลไทย
เหตุการณ์เริ่มขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมมือกับสมาคมกีฬาฟุตบอล
จับกลุ่มผู้กระทำผิดในการล็อกผลฟุตบอลล็อตแรกจำนวน สิบสอง คน
ซึ่งประกอบไปด้วยนักฟุตบอล ผู้ตัดสิน ผู้บริหารสโมสร รวมไปถึงเอเย่นต์
สำหรับนักฟุตบอลประกอบไปด้วยนักเตะของราชนาวีสี่คน
คือนรงวงทองคำ สุวิทยานำสินหลาก เสกสรรชาวทองหลางและสุทธิพงษ์เหลาพร
รวมไปถึงวีระเกิดพุทธาผู้รักษาประตูของทีมนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี
ขณะที่ผู้ตัดสินมีรายชื่อของเปาเก๋ธีรจิตสิทธิสุข
ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่มีความเกี่ยวพันกับทุกแมชต้องสงสัย
รวมถึงมีรายชื่อของเปาภูมิรินทร์คำรื่น ผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าของสมาคม
ซึ่งถือเป็นผู้ตัดสินฝีมือดีคนหนึ่งของวงการ
ทั้ง สิบสอง คนร่วมมือกันล็อกผลการแข่งขัน เริ่มจากการแข่งขันฟุตบอล
โตโยต้าลีกคัพระหว่างอุบล ยู เอ็ม ที ชนะศรีสะเกษ เอฟ ซี สามประตูต่อศูนย์
โดยกำหนดให้มีผลประตูเกิดขึ้นในครึ่งแรกมากกว่า หนึ่ง ประตู แล้วก็เป็นผลสำเร็จ
ต่อมาในวันที่ สิบ กันยายนศึกฟุตบอลไทยลีกระหว่างนครราชสีมา
เสมอกับสุพรรณบุรี สองประตูต่อสอง นายธีรจิตหรือเปาเก๋ร่วมกับกลุ่มทุนพนัน
และผู้บริหารทีมฟุตบอลติดต่อว่าจ้างวีระเกิดพุทธา
โดยกำหนดผลการแข่งขันล่วงหน้าให้มีการทำสกอร์สูงกว่า สอง ประตู
ซึ่งผลการแข่งขันเป็นไปตามเป้าหมาย ถัดมาในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
เกมระหว่างพัทยายูไนเต็ดกับราชนาวี ผู้ร่วมขบวนการติดต่อนักฟุตบอลของทีม
ตำแหน่งกองหลังและผู้รักษาประตูจำนวนสี่คนและมีนักกีฬาอีกส่วนหนึ่ง
ที่กำลังถูกรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติม ในเกมนี้กำหนดผลการแข่งขันให้มีประตูรวม สาม ประตู
และผู้บริหารติดต่อว่าจ้างผู้รักษาประตูและกองหลังของราชนาวี สาม คน
กำหนดผลการแข่งขันให้มีประตูรวมในครึ่งแรก สอง ประตูขึ้นไป
แต่ว่าเกมนี้ไม่เป็นผลสำเร็จ
หลังจากการแถลงข่าวจับกลุ่มผู้กระทำผิด
ตัวแทนสโมสรก็ออกมาแถลงข่าวว่า
โมสรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการล็อกผลฟุตบอล

ซึ่งในเรื่องนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันว่า
หากการตรวจสอบสโมสรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็จะไม่มีบทลงโทษกับสโมสรอย่างแน่นอน
และจากนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
จะสอบสวนผู้กระทำผิดอีกหนึ่งล็อต
หากมีความคืบหน้าจะแถลงข่าวให้ทราบต่อไป
หรือมั่นใจนะครับว่าสโมสรไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
นะครับ เอาเอาหลักความเป็นจริงนะครับสโมสรแต่ละสโมสรลงทุนเป็นร้อยร้อยล้าน และจะมา เ, เล่นการพนันวันละสามแสนห้าแสนเพื่อเพื่อเพื่อ ให้ได้ประโยชน์จากเงินการพนันผมก็ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมนะครับเวลาเสียเสียชื่อเสียง
และถ้ามีหลักฐานถูกยุบทีมยุบสโมสรขึ้นมา

เพราะฉะนั้นผมมั่นใจ
ผมว่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ว่าสโมสรไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

วงการฟุตบอลไทยกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
และนับเป็นสิ่งที่ดีที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตัดสินใจปราบปรามขบวนการล็อกผลการแข่งขัน

จากนี้ทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อเดินหน้าต่อ
ก่อนที่ฟุตบอลไทยจะถึงคราวล่มสลาย
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน